ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันบอกเลยว่าวันนี้มีราคาปรับเปลี่ยนนิดนึงนะไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนนะคะเนื้อสัตว์วันนี้ยังคงที่นะคะหมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์อันนี้ปรับลงมาแล้วนะ
ไปดูราคาของผักกันหน่อยผักนี่ปรับขึ้นทุกชนิดเลย ผักกาดขาววันนี้อยู่ที่สิบเก้าบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนสามสิบบาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยค่ะสองร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะอะอดทนกันนิดนึงคุณผู้ชมช่วงนี้ราคาผักก็จะมีปรับขึ้นปรับลงเล็กน้อยแต่ราคาน้ำมันลงแล้วดิฉันคิดว่าเดี๋ยวราคาสิ